สำหรับดีเจเพชรจ้านะคะตอนนี้ก็ยังเดินหน้าง้ออดีตแฟนสาวอย่างสาวนิวเคลียร์หรรษาอย่างต่อเนื่องเลย
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ท่าทีของสาวนิวเคลียร์จะดีขึ้นด้วยนะ
ใช่แล้วแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้รู้สึกโกรธมากค่ะ
ที่ถูกคนจับโยงว่าการเลิกกันครั้งนี้เป็นการสร้างกระแส
เพราะว่าไม่อยากให้สาวนิวเคลียร์รู้สึกว่าต้องเจอเรื่องแย่ซ้ำไปซ้ำมา
ดูเหมือนงานนี้พิธีกรดีเจหนุ่มเพชรจ้าวิเชียนจะมีหวังขึ้นมาแล้ว
ลุยขอคืนดีแฟนสาวนิวเคลียร์หันศาแบบจัดเต็มหลายภารกิจ
โดยล่าสุดดีเจหนุ่มออกมาเผยว่าตอนนี้ถือว่าความสัมพันธ์ค่อยดีขึ้น
เพราะฝ่ายหญิงเลิกบล็อกไลน์และเริ่มคุยด้วยบ้างเล็กน้อย
ซึ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นยอมรับว่าผิดจริง
ที่ทำอะไรไม่คิดถึงความรู้สึกของแฟนสาว
แต่ยืนยันว่าสาเหตุที่ฝ่ายหญิงตัดความสัมพันธ์นั้น
ไม่ใช่เพราะเจ้าตัวมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสาวประเภทสองอย่างที่หลายคนเมาส์
ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวหาจากสื่อหนึ่งว่าการเลิกกันครั้งนี้
ทั้งคู่สร้างกระแสนั้นเพชรจ้าเผยว่ารู้สึกโกรธมาก
และสงสารฝ่ายหญิงที่ต้องมาเจอกับเรื่องแย่ๆพร้อมกันในคราวเดียว
ผมเนี่ยถ่ายไปประมาณเดือนกว่าๆนานมากแล้ว
และคดีของผมเนี่ยที่ผมไปเกเรเนี่ยก็คืองานแต่งงานของน้องเบเบ้ซึ่งเช็ควันกันได้
คดีที่ผมไปทำมาจนถึงขั้นเลิกกันมาตั้งสิบกว่าวันแล้วเนี่ย มัน
มันก็เป็นเรื่องบอบช้ำของครอบครัวผมอยู่แล้ว

คือ มา มาบอกว่า น้องนิวเคลียร์กับผมกำมารอชิ่งไปหลายชิ่งมาก
แล้วเรื่องที่พูดก็ไม่รู้จริงอีก
คือข่าวที่ผมเห็นว่าผมกำมารอหรือ ผมเห็นทั่วประเทศเลย
ผมไม่เห็นข่าวไหนมันขึ้นเลยว่าเขาขอโทษผม
ได้คุยกับคุณพ่อแล้ว ได้คุยกับคุณพ่อกับน้องชายเรียบร้อย
ก็เดินหน้าปฏิบัติการง้อแบบพลิกโลกเลยดีกว่า
ก็หลังจากหมีตัวนั้นไปที่เขาใหญ่
ก็เหมือนกับว่าเริ่มมีการคุยมากขึ้น
แล้วก็ วันนี้เขาเลิกเลิกบล็อกไลน์ผมแล้ว
ก็อยากจะบอกว่า ยังไงพี่ก็จะตามง้อ

เราจะได้มีความสุขเหมือนเดิมตลอดไป